ด้านนอกถ้ำนะครับด้านบนถ้ำเนี่ยก็ยังทำงานกันอยู่ อืม
เผื่อจะเจอโพรงเจอปล่องที่จะเป็นช่องแล้วลงไปถึงในถ้ำได้
อาจจะเจอก็ได้นะครับวันนี้ก็ยังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่นะครับ
การค้นหาบนเขาขุนน้ำนางนอนทีมลาดตระเวนสำรวจปล่องเหนือถ้ำหลวงฝั่งด้านผาหมี
ก็คือฝั่งที่เจอสามแยกแล้วเลี้ยวขวาไปนะครับโดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็เจ้าหน้าที่อีกหลายหน่วยงานนะครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าหน้าที่กรมอุทยานกู้ภัยมูลนิธิ
ร่วมกระตันยูนำอุปกรณ์ขุดเจาะลงพื้นที่ไปด้วย ได้ออกปฏิบัติการสำรวจตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ครับ
สำรวจปล่องอย่างต่อเนื่องก็ไปในจุดเดิมนะครับ
ซึ่งจุดนี้เป็นพิกัดที่ชัดเจนที่นักสำรวจชาวอังกฤษระบุว่า
จากปล่องนี้เมื่อลงไปแล้วเนี่ยจะเป็นโพรงที่เจาะทะลุเจาะทะลุ
ไปถึงข้างในของถ้ำหลวงได้ โดยโพรงนี้มีความลึกที่สุดนะครับ
โรยตัวก็ลงไปได้เพิ่มอีกสามสิบเมตรเมื่อวานนี้ลงไปสี่สิบเมตร
วันนี้ลงได้อีกสามสิบเมตรรวมแล้วเป็นเจ็ดสิบเมตร
เรื่องต้นพบว่าข้างในเป็นโพรงสามารถลงต่อไปได้อีกแต่มีเศษหินขวางทางอยู่นะครับ
หากนำออกก็ยังเข้าต่อไปได้ก็เลยใช้เครื่องมือสแกนดูว่าเหลือระยะทางอีกเท่าไหร่
ถึงจะไปถึงด้านในแบบสุดถึงตัวถ้ำนะครับ
แต่ว่าผลการสำรวจเนี่ยต้องรอทีมโรยตัวสำรวจสรุปผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะที่ทีมสำรวจอีกชุดวันนี้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำรวจพื้นที่ปลายถ้ำ
ฝั่งซ้ายนะฮะฝั่งซ้ายก็คือไปทางด้านพัทยาบีชนะครับ
ไปพบโพรงขนาดใหญ่อยู่แนวผาสูง
ส่วนกำลังในพื้นราบก็เดินเท้าเข้าพื้นที่แล้วนะครับเพื่อเตรียมเข้าสำรวจจุดนี้ด้วย
แล้วก็มีคลิปจากทีมรัฐระเวนอีกชุดหนึ่งนะครับได้ อัปเดตความคืบหน้า
คลิปนี้ตอน สิบเจ็ดนาฬิการะบุว่าทีมเจ้าหน้าที่ได้พบกลุ่มชาวบ้านและกลุ่มเก็บ
รังนกนางแอ่นเดินทางมาจากจังหวัดตรังนะฮะ
ขณะออกสำรวจพื้นที่เหนือถ้ำก็ไปเจอกันโดยบังเอิญ กลุ่มเก็บรังนกนางแอ่นเนี่ย
มาช่วยเจ้าหน้าที่ชี้จุดและลงสำรวจปล่องครับ
โดยพบปล่องค่อนข้างกว้างมีไอน้ำแล้วก็ค้างคาวอาศัยอยู่
ก็สามารถโรยตัวลงไปสำรวจได้ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ
แต่ในคลิปไม่ได้ระบุแน่ชัดว่าเป็นปล่องฝั่งใดนะฮะ
คือทางกลุ่มเก็บรังนกนางแอ่นจากจังหวัดตรังเขารู้ข่าว
เขาก็เลยคิดว่าความเชี่ยวชาญของเขาในการปีนป่ายถ้ำปีนป่ายหน้าผาเพื่อเก็บรังนกนางแอ่นเนี่ย
น่าจะช่วยได้เขาก็เลยมาช่วยนะครับทีมเก็บรังนกนางแอ่นกลุ่มนี้นำโดยนาย
อาลิเฟนเทศนำนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านทรายแก้วตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตรังจังหวัดตรัง
นำทีมงานเก็บรังนกนางแอ่นแปดคนที่มีความชำนาญในการปีนเขาแล้วก็ถ้ำมืด
ในพื้นที่จังหวัดตรังจังหวัดพัทธลุงและจังหวัดสตูนมาช่วยเจ้าหน้าที่ในการค้นหาปล่อง
แล้วก็ โรยตัวลงไปเพื่อสำรวจพื้นที่เรียกว่าเป็นน้ำใจของคนไทย จากใต้มาสู่เหนือเลย
สำหรับทีมเดินเท้าสำรวจปล่องตามแนวเขาขุนน้ำนางนอน ผู้ราชการจังหวัดเชียงรายระบุว่า
จากการสำรวจพบปล่องจำนวนหลายสิบปล่อง คาดว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะเชื่อมโยงกับหาดพัทยาเนี่ยสองปล่อง
ปล่องหนึ่งเป็นทีมของพลตำรวจเอกวิทยาชัยที่ทำงานก็คือด้านสามแยกในถ้ำแล้วก็เลี้ยวขวาไปทางฝั่งของผาหมี
อีกปล่องเป็นชุดทำงานของทหารนะครับที่ตรงสามแยกจะเลี้ยวซ้ายไปทางฝั่งพัทยาบีช
หรือว่าฝั่งทิศใต้ของถ้ำ คือถ้า เข้าจากปากทางเข้าถ้ำเนี่ยแล้วตรงไปสองกิโลเมตรเจอทางแยก
เลี้ยวขวาเนี่ยเป็นฝั่งทิศเหนือฝั่งผาหมีนะฮะเลี้ยวซ้ายฝั่งทิศใต้เรียกว่าฝั่งถ้ำหลวง พื้นที่ก็เป็นอย่างนี้